มาที่เรื่องของวัดพระธรรมกายกันบ้างนะครับ
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าไป
บนเกาะยาวน้อยที่เครือข่ายของวัดธรรมกายนั้น
ไปก่อสร้างบุกลุกป่าสงวนเอาไว้ครับ
ผลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุล

ได้ประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ

ในอำเภอกเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
ที่มีการก่อสร้างลุกป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าควนจุกกว่าสี่สิบไร่
จากการไปตรวจสอบเอกสารการครอบครองที่ดิน
นั้นก็เป็นนศสามกจำนวนสามสิบสามแปลงครับ
โดยหนึ่งในนั้นนั้นกรมที่ดินก็มีคำสั่งเพิกถอนไว้แล้ว

และอยู่ระหว่างการเพิกถอนอีก ยี่สิบ แปลง
ขณะเดียวกันยังพบเอกสารการมอบอำนาจจาก
คณะกรรมการมูลนิธิธรรมกาย
ให้กับนายเพชรแก่นทรัพย์เป็นเจ้าของที่ดิน
ซึ่งคาดว่าขั้นตอนการได้มาของที่ดินนั้น
มีเจตนาบุกรุกตั้งแต่แรกครับ

ดำเนินคดีกับพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
แล้วก็พระลูกวัดที่ลงนามมอบอำนาจ
ซึ่งมีไม่ต่ำกว่าสิบสี่รูป

ร้องทุกข์กล่าวโทษกรมที่ดินจังหวัดพังงา
ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีข้าราชการในพื้นที่

ยังมีสถานปฏิบัติธรรมอีกสองแห่งนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติด้วยเช่นกัน
ในป่าควนจุกในพื้นที่จังหวัดพังงา
แล้วก็ภูเก็ตอีกหนึ่งร้อยหกสิบหกไร่
ตำรวจเตรียมตรวจยึดเอาไว้ทั้งหมดแล้ว
แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยครับ